พูดถึงเรื่องผลไม้ทุเรียนยังไม่หมดทุเรียนเนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์จริงนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียนศิลาแหลงที่กำแพงเพชรเขาบอกอร่อยเนื้อดีมีเอกลักษณ์
แล้วเตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย เฮ้ยไม่เคยได้ยินสายพันธุ์นี้นะน้องใบต
ฉันก็ไม่เคยได้ลาแรงใช่ไหมมาดูกันดีกว่านะคะ
เดินทางไปที่นี่นะคะสวนยาวิชัยตำบลโป่งน้ำร้อน
อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรคุณดูบรรยากาศก่อน เออร่มรื่นนะ
ร่มรื่นมีลำทานน้ำไหลผ่านเลยนะ
คือด้วยพื้นดินที่มันติดเชิงเขาเนี่ย

ก็เลยทำให้ทุเรียนสวนนี้มันมีรสชาติดี

มีลูกค้าสั่งกันมาเยอะมากนะคะ
ซึ่งจะขายอยู่หน้าสวนนะราคากิโลกรัมละ๑แปดสิบบาท
ส่วนคำว่าทุเรียนศิลาแรงมาจากใต้ดินเป็นพื้นศิลาแรงคุณ
มันก็เลยมีแร่ธาตุทางอาหารให้ผลไม้
และทำให้ผลไม้มีรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์

คุณแก้วใจยาวิชัยและครอบครัวเขามีอาชีพเป็นเกษตรกรสวนทุเรียน
เริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนะคะ
ก็ซึ่งเดิมทีเขาบอกยังไม่ได้มีความชำนาญในการดูแลจัดการแปลงทุเรียนเท่าไหร่
ก็ประสบปัญหาเรื่องของโรคแล้วก็แมลงนะคะ
ก็ส่งผลให้ทุเรียนทยอยตายไปเยอะเหมือนกัน
ต่อมาก็เข้ารับการส่งเสริมการเกษตรจากนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร
สำนักงานเกษตรอำเภอคลองลาน
ก็นำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในพื้นที่ในการปลูกทุเรียนของตัวเอง
ทำให้แปลงทุเรียนเนี่ยกลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วคุณดูเนื้อ มัน ดู เนื้อดิ
แน่นมาก เนื้อแน่นมากสวยมากเลยนะ
กว่าจะนิ่งมันต้องกลิ้งมาก่อนต้องล้มมาก่อนเนี่ยกว่าจะได้แบบนี้
ไม่ใช่ง่ายนะ ภูเบล ภูใหญ่อยู่นะ ใช่
บางมากเปลือกบางมากเนื้อแน่นภูใหญ่นะคะ
ก็เลยทำให้แบบแปลงทุเรียนของเขาให้ผลผลิตที่ดี

ตรจังหวัดกำแพงเพชรเขาบอกว่าปัจจุบัน
มีพื้นที่ปลูกทุเรียนประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าไร่นะ
ของกรมส่งเสริมการเกษตรสาขาการปลูกทุเรียนแล้วค่ะ ครับ
สวนแห่งนี้มีทุเรียนเงาะมังคุดและลองกองอยู่เชิงเขา
มีลำทานน้ำไหลผ่านคือมันเหมาะมาก
ปกติเขาจะปลูกด้วยกันจริงนะน้องใบตองคุณสุภาษา

ก็ต้องบอกว่ามันเป็นทำเลที่ดี
เขาก็เลยเหมาะจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร

ใครสนใจอยากจะไปเที่ยวสวนไปชมไปซื้อทุเรียน
สวนทุเรียนของเขาหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นไว้ให้
นะจ๊ะ มังมังคุดหน่อย

อันนี้เงาะ ดกจากต้นเขาจะสีแดงสดเขาจะสวยนะ
เขาบอกว่าการที่ไปกินง้อเนี่ยถ้ากินจากต้นจะอร่อยมาก

คือไปที่สวนตอนนั้นเราไปที่ชุมพร

ร้อนร่อนคุณชอบอะใช่ไหม
เอานั่นไม่ใช่เงาะค่ะถ้าร่อนแบบนั้นนะคะ